สวัสดีค่ะ

วันนี้เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนรถติดมากเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็ท่านกัญชัยก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่วันนี้พอดีพี่หนุ่มขับรถมาเอง
แล้วทิ้งรถไม่ได้รถทิ้งรถไม่ได้แล้วก็รถติดตรงหน้าไทยรัฐแน่นมาก

บอกให้พี่หนุ่มเลือกเอาระหว่างทิ้งรถไว้แล้วเดินออกมา
หรือว่าขับตกไปพี่หนุ่มว่าพี่เก็บรถไปดีกว่า
ไว้ตำรวจจับนะคะไม่ได้นะคะ
ท่านผู้ชมคะเรื่องที่ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศเลยเนี่ยนะคะ
หัวใจของคนไทยทั้งประเทศอยู่เรื่องนี้เลยค่ะ

อยากจะให้เรื่องนี้จบด้วยคำว่าพบเด็กทั้งหมดแล้ว

แต่วันนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายอยู่ที่ถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
วันนี้เราก็เกาะติดสถานการณ์การช่วยเหลือสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ที่ถ้ำหลวง

ตอนนี้คุณบอลคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียะก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

บอลคะตอนนี้ทาง อากาศเอาอากาศก่อนเลยเพราะเป็นห่วงเรื่องน้ำมาก

ตอนนี้อากาศที่นี่มีเมฆครับมีเมฆมากแต่ว่าฝนไม่ตกครับก็คือ
มี การตกลงมาค่อนข้างที่จะโปรยปลายแต่ว่าไม่ได้หนัก ค่ะ
แต่ทั้งวันเนี่ยจะมีแดดออกมากกว่ามีฝนตกครับวันนี้ โอ้ เป็นสิ่งที่ ดีมากโอ้โหแต่อย่างน้อยก็ยังมีแดด
แล้วเรื่องสูบน้ำกับกับเรื่องเจาะถ้ำนะเอาเรื่องเอาเรื่องเจาะก่อนคือเจาะไปได้
คือที่บอกว่ามีการเจาะแล้วก็เจอถ้ำเจออะไรด้วยเนี่ยนะคะ
การเจาะตอนนี้มันช่วยอะไรให้ให้ให้ดีขึ้นได้บ้างอะคะ?
ตอนแรกเนี่ยต้องต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนครับว่าคือเจ้าหน้าที่เนี่ยมีความเชื่อว่า
ไอ้ปล่องหรือว่าโพรงที่พบบนสันเขาหรือว่าทางเดิน
ในส่วนของจุดที่อยู่บนเขาเนี่ยมันน่าจะมีความเชื่อมโยงลงไปที่ห้องโถง
ซึ่งมันเป็นพิกัดเดียวกันกับปล่องส่งอากาศลงไปในห้องโถงของถ้ำหลวงนะครับ
แล้วก็มีนักสำรวจถ้ำชาวต่างชาติที่เคยเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่
จุดนี้ น่าจะเป็นความเชื่อมโยงกับจุดนี้บนสันเขาที่เขาเคยเดินลัดเลาะแล้วเขาเจอ
มันก็เลยเกิดเป็นแนวความคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าในเมื่อสูบน้ำเนี่ยมันอาจจะไม่ทันเวลา
เขาก็เลยมีการเพิ่มเพิ่มความทำงานนะให้มีการรัดกุมก็เลยเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนเดินในส่วนของทางลาดแล้วก็ไปตรวจสอบที่ปล่องดังกล่าว
ก็จริงๆวันนี้เป็นวันที่สองของการตรวจปล่องนะครับก็คือ
คณะตำรวจเนี่ยพาไปแล้วก็พอเจอปล่องปุ๊บ เขาก็ ทำการโรยตัวลงไปก็คือตามกระแสข่าวครับ
ก็คือมีการโรยตัวลงไปของเจ้าหน้าที่จริงๆนั่นแหละครับแล้วก็ลงไปความลึกประมาณสักสิบเอ็ดเมตร
เสร็จแล้วมันก็จะเป็น ทางลาด ให้คลานแล้วก็ให้ เดินสลับไปมันจะเป็นความสูงความต่ำ
อันนี้ที่ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ ขณะนี้ก็เหมือนกับกำลังทำการขุดเจาะโดยใช้แฉลงเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เอาติดตัวไปด้วยเนี่ย ทำการขุดขุดกันไป ครับผมล่าสุดอืม
เพราะว่าเขาเชื่อว่าจุดเนี้ยจะเป็นจุดโถงที่อยู่ในส่วนของฝั่งขวาของถ้ำหลวง และเจ้าหน้าที่เนี่ยเชื่อว่าน้องๆน่าจะอยู่ในบริเวณตรงนี้ครับ
ตรงนี้จะอยู่ทางฝั่งที่เป็นที่เขาเรียกว่าหาดพัทยาหรือว่าทางฝั่งดอยผาหมีนะฮะอันนี้ยังสับสนอยู่
ในฝั่งของตำรวจเนี่ยจะเป็นฝั่งขวาของถ้ำหลวง หรือว่าจะเป็นรอย ต่อของผาหมีครับ เพราะ ว่าเขาจะแบ่งการทำงานอย่างนี้ครับพี่ก็คือว่าฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตำรวจ ตรวจ สอบคือ ดอยผาหมีค่ะ อืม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

น่าจะมีข่าวดี เพราะว่าในส่วนของโพรงเนี่ย

ในส่วนของการสูบน้ำเนี่ยก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นประมาณนี้ครับ
คุณนัทพงศ์คะตอนนี้นะคะข่าวในในโลกโซเชียลเนี่ยคือ
ครูบาบุญชุ่มบุญชุมแล้วก็ที่ที่ท่านมาจากพม่าเนี่ยนะคะ

แล้วก็จะทำพิธีทำพิธีบวงสรวงเจ้าแม่นางนอนเนี่ยกับท่านผู้ว่าจริงหรือเปล่าคะ
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มที่จะไปรอตรงตรงจุดบริเวณปากถ้ำแล้ว
แล้วก็เหมือนกับว่าจะมาถึงแล้วครับแต่ว่า ในในข้อมูลตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมขอไปเช็คแป๊บหนึ่งว่าว่ามัน มีความเคลื่อนไหวอะไรครับ ค่ะค่ะ
เพราะว่าจุดที่สื่อมวลชนอยู่กับจุดที่มีวิธีการเนี่ย
มันจะอยู่คนละจุดกันแล้วมันจะเป็นความยากลำบากของการเดินเท้า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะสงวนสิทธิ์ของสื่อ
ในการเดินไปตรวจสอบใน จุดต่างๆของบริเวณปากถ้ำครับอ๋อค่ะ
ตัวคุณนัทพงศ์เองนี่คืออยู่กับอยู่กับฝั่งไหนคะ
ขึ้นไปขึ้นไปกับเขาด้วยไหมคะ คือวันนี้
วันนี้ผมได้รับภารกิจให้ดูการสูบน้ำของเจ้าหน้าที่
เป็นหลักนะครับก็เลยไม่ได้ขึ้นไปสำรวจปล่องค่ะ
แต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็ได้รับรายงานจากทีมของเจ้าหน้าที่
ที่ไปตรวจสอบปล่องแล้วก็ได้มีการรายงานมา
ก็เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อกี้นี้ที่ผมก็เพิ่งจะได้รับเช่นกันครับ
ใช่ค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะที่บอกว่าการสูบน้ำเนี่ย
มีแนวโน้มที่จะดีแล้วก็มีหวังว่าจะทำให้น้ำลดลง
ทีนี้น้ำมันใสแล้วมันไม่ขุ่นเหมือนแบบ
นี่คือนี่คือแนวโน้มที่ดีใช่ไหมคะน้ำใส
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับเขาจะมีการทั้งสูบนะครับ
แล้วก็ทั้งเจาะในส่วนของนำน้ำบาดาลเนี่ยออกมา

ก็ทิศทางในการสูบแล้วก็ในการเจาะเนี่ยมันมันไปแนวทางที่ดีครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกพรุ่งนี้อาจจะมีความชัดเจนในส่วนนี้
เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วก็ต้องภาวนาครับว่าไม่ให้ฝนตกลงมา

เราจะได้คำตอบจะเป็นข่าวดีในลักษณะไหน
ก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตจากทางผู้ว่าที่จะ เป็นผู้ให้ข่าวเองครับตอนนี้ ค่ะ
ใช่ครับเมื่อประมาณบ่ายสองห้าสิบโดยประมาณ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ทุกอย่างก็กำลังดำเนินการไปปกตินะครับ
แล้วก็จู่ๆเนี่ยมันก็มีศูนย์วิทยุเนี่ยที่ จะมีการตั้งอยู่ข้างๆกับเต็นท์สื่อมวลชน
ที่ทางผู้ว่าเนี่ยจัดไว้ให้สื่อนั่ง
ทีเนี้ยจู่ๆวิทยุมันก็ดังขึ้นมา
บอกว่ามีคนถูกไฟช็อตมี
เจ้าหน้าที่ก็วิ่งกรูเข้าไปในบริเวณถ้ำ
เอา เข้าไปในบริเวณถ้ำไปตรวจสอบว่า ค่ะ
อาการเป็นยังไงก็จนได้ข้อมูลว่า

ผู้ว่าราชการเนี่ยบอกว่าอาจจะเป็นการคาดเคลื่อนของการสื่อสาร
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ถูกไฟช็อตหรือถูกไฟดูด
แต่อาจจะเป็นการตกใจเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเนี่ย
เขาทำงานหนักโดยที่ไม่ได้พักผ่อนเพราะว่าเขาก็ต้องการทำงานแข่งกับเวลา
ทีนี้พวกเขามีความคิดแบบนี้ครับเจ้าหน้าที่
ก็เลยทำงานกันไม่หยุดแล้วก็ไม่พักกินข้าวไม่พักดื่มน้ำ
ก็เลยเกิดอาการหน้ามืดเป็นลม และคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็เข้าใจว่าถูกไฟดูดในตอน แรกนะฮะ ค่ะ

แต่จริงสุดท้ายคือน่าจะเกิดจากการที่ร่างกายขาดการพักผ่อนและอ่อนเพลียมากกว่าใช่ไหมคะ

ตอนนี้คุณนัทพงศ์อยู่ตรงที่ส่วนที่เป็นหน้าถ้ำนี่นะคะ
หน่วยซิลเขาบอกว่าไปถึงที่โถงสามเนี่ยมันหมายความว่ายังไงคะ
คืออย่างนี้ถ้าถ้าถ้าถ้ามองถึงถ้ำเนี่ยถ้าเดินไปทางฝั่งซ้ายเนี่ยประมาณเจ็ดกิโล
ค่ะ เจ็ดกิโลของของของฝั่งซ้ายเนี่ย
สุดทางเนี่ยจะเป็นหาดพัทยาบีชที่เขามีข้อมูลกันว่าน้องๆอาจจะอยู่ส่วนนี้
แต่ว่าในระหว่างทางเดินเนี่ยครับที่จะไปถึงพัทยาบีช
มันจะมีห้องโถงจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามเป็นต้นแบบนี้นะครับ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นว่าหน่วยซิลเนี่ยน่าจะบุกเข้าไปถึงจุดที่สองอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอข้อมูลจากทางผู้การของหน่วยซิลเองเนี่ย
ออกมาให้ข่าวเพราะว่าเจ้าหน้าที่หน่วยซิลเนี่ยเขาจะปฏิบัติภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้า
ทำกันจนถึงช่วงดึกแล้วจะออกมาอัปเดตข้อมูลอีกที
ซึ่งซึ่งในส่วนข้อมูลตรงนี้เราจะทราบข่าวก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของซิลเนี่ยออกมา
แล้วก็จะมารายงานข้อมูลให้กับสื่อที่รอข้างนอกได้รับรู้ครับ
เขาจะเข้าไปอยู่ทีเป็นทั้งคืนทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเจ้าหน้าที่หน่วยซีนเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่ใช้คำว่าถอนกำลัง
เขาจะไม่เขาจะไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วออกมา
แต่เขาจะใช้วิธีการสลับสับเปลี่ยนทีม
อาจจะเป็นทีมหนึ่งดูแลสิบสองชั่วโมง
แล้วอาจจะเป็นทีมสอง สิบสองถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไร
ประมาณนี้เป็นต้น ครับ ตอนนี้ตลอดระยะเวลาหลาย ๆ วันที่ผ่านมา
หน่วยซิลเข้าไปถึงมากที่สุดคือเลยเลยโถงสามเข้าไปไหมคะ
รายงานของหน่วยซิลเนี่ย
บอกว่า ถ้าเขาสามารถลอด ถ้ำที่น้ำท่วมสูงเนี่ย

จะถึงของพัทยาบีชทันทีแต่ ปัญหาที่มันผ่านมาในช่วงอืม
สามสี่วันนี้ก็คือปริมาณน้ำฝนเนี่ย
ที่ตกลงมาอย่างหนัก แล้วมันทำให้การสูบน้ำอะครับ ค่ะ
ถ้าถ้าผมเปรียบให้เหมือนให้เห็นภาพนะครับก็คือ ใช่ไหมคะ
เหมือนคนเราวิทน้ำอะครับวิทน้ำในเรือรั่ว จ้ะ
เราดึงน้ำออกมาจากถ้ำเท่าไหร่น้ำมันก็จะเติมลงมาจากเขา คือตอนนี้
ที่ธรรมชาติได้มีการ รองรับน้ำลงมามันก็เหมือนกับว่ามีการเติมมาเรื่อย
สูบออกเรื่อยๆน้ำก็เข้ามาเรื่อยๆมันก็เลยทำให้ระดับระดับน้ำเนี่ยมันทรงตัว
แล้วมันไม่ได้เพิ่มหรือมันไม่ได้ลดลงหน่วยซิลก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ
ดำลงไปให้ถึงพัทยาบีชนะครับข้อมูลก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับล่าสุดเห็นบอกว่าทางท่านผบตรนะฮะท่านจักรทิพย์เนี่ยนะครับ
ได้เดินเท้าขึ้นไปนะฮะใช้เวลาสองชั่วโมงไปทางฝั่งของผาหมี
ถูกไหมครับเพื่อที่จะไปหาโพรงนะฮะหรือว่าปล่องเนี่ยเห็นล่าสุดบอกว่าเจอปล่องปล่องหนึ่ง
แล้วก็ได้มีการหย่อนตัวลงไปแล้วถูกไหมครับ อ่า ใช่ครับ
แล้วก็เห็นบอกลักษณะของปล่องเนี่ยเป็นตัว L เอาเหรอ อ่าใช่ครับใช่
เป็นตัวแอลถูกไหมฮะลงไปเสร็จปุ๊บพอถึงข้อหักศอกเนี่ย
เจ้าหน้าที่ต้องคานเข้าไปแล้วก็ไปเจอเป็นลักษณะเหมือนแบบหินงอกหินย้อยเป็นฟันปลานี้จริงใช่ไหมฮะ
จริงครับจริงครับ อ่าโอเค นี่เท่ากับมันอยู่บนหลังคาของอุโมงค์ข้างใน
ถูกต้องแต่ว่าไอ้จุดนี้เป็นจุดผาหมีถูกไหมครับซึ่ง
อาจจะห่างจากจุดที่เรียกว่าเป็นพัทยาบีชเนี่ยหลายกิโลเลย
ใช่ครับหลายกิโลเพราะว่าไอ้จุดผาหมีเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวา อืม
ของทางถ้ำหลวงนะครับแล้วก็พัทยาบีชเนี่ยจะอยู่สุดขอบทางฝั่งซ้ายของพัทยา
ของของถ้ำหลวง ค่ะ แล้วเห็นบอกว่ามีการหย่อนส่งกล่องช่วยเหลือเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ ครับ
ตรงอันนี้ป่ะฮะ ตรงตรงในในในปล่องถ้ำทางนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับกล่องกล่องที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ได้ลงไปวันนี้ครับ
เขาก็ได้มีการนำนำพวกเหมือนกับ อาหารแล้วก็ยารักษาโรคประจำตัว
แล้วก็อุปกรณ์การเอาชีวิตรอดในถ้ำพวกไฟฉาย หรือว่าอาจจะเป็นไฟแช็กเทียนอะไรประมาณนี้ครับ ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะให้กล่องนี้มันไหลลงไปตามทาง
แล้วถ้าเกิดว่าคำสันนิษฐานของเขาเป็นจริงเนี่ย
ถ้าเขาหย่อนลงไปเนี่ยมันก็จะลงไปในท้องห้องโถง
แล้วถ้าเกิดว่ามีน้องอยู่จริงเนี่ย
น้องก็จะมีการเห็นแล้วก็มาหยิบ
พอหยิบแล้วก็จะมีการส่งสัญญาณขึ้นไปว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ
ทำให้เจ้าหน้าที่จะได้หาแนวทางในการเข้าไปให้เร็วที่สุด
ค่ะแล้วนะแล้วนะตอนนี้หลังจากที่มีการหย่อนกล่องลงไปแล้ว
มีความคืบหน้ายังไงบ้างไหมคะ?
หลังจากหย่อนปล่อง หย่อนกล่องลงไปแล้วเนี่ยยังยังไม่ได้มีอะไรตอบกลับมานะครับ ก็ ใช่ค่ะค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า กล่อง อาจจะยังไม่ถึงรอ
หรือว่าอาจจะติดซอก ตามหินงอกหินย้อย
หรือว่าตามมุมต่างของโถงถ้ำ
ก็คือหลังจากเนี้ยเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะทำการสำรวจด้วยการโรยตัวลงไปเนี่ย
แล้วก็เอาแฉลงที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้ครับ
เอาแฉลงเนี่ยทำการเปิดทางให้ให้ทะลุเข้าไปในส่วนของโถงถ้ำ

ค่ะ แล้วอย่างวันนี้อย่างอย่างชาวต่างชาติที่เข้ามาช่วยเหลือเรา

ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าข้อมูลของต่างชาติที่ให้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ดีมาก
แล้วก็ นักสำรวจชาวอังกฤษคนนี้เป็นคนที่มีความชำนาญในพื้นที่
แล้วก็เขาจะเป็น คนที่ชอบ เดินถ้ำเดินป่าเนี่ยเขาจะเดินที่เนี่ย

เขาก็เลยรู้เส้นทางของป่ารู้เส้นทางของโถง

ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเข้าไปทำการพิสูจน์ได้อย่างรวดเร็ว

เขามีเครื่องส่องเหมือนส่องทะลุถ้ำได้เลยอะ
ตอนนี้มีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ?
ที่เขาสามารถจะแบบทะลุทะลวงมองเห็น มีแต่
ที่รายงานกลับมายังศูนย์บัญชาการของผู้ว่าเนี่ย

แล้วทีนี้ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าทางทางหน่วยงานของต่างประเทศ
ถ้าหากว่ามีความชัดเจนเขาอาจจะสื่อสารมาทางศูนย์อำนวยการแห่งนี้
เพื่อที่จะบอกกล่าวหรือว่าจุดที่เขาพบ

เราก็ยังไม่มีรายงานความคืบหน้ากลับมาทางในส่วนของผู้ว่าครับ
เขาทำงานอยู่ตรงไหนคะคุณนัทพงศ์
เห็นว่าใช้ในส่วนของทางอากาศยานนะครับ อ๋อ
ได้ค่ะ โอเคครับผมเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณบอลครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ เอาล่ะ สวัสดีครับ คุณบอลนะฮะ คุณ ณัฐพงศ์นะครับ
นัทพงศ์คุณบอลนะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เรียกว่าประจำการอยู่ที่นั่นทุกวันเลยแหละ
ตั้งแต่เราติดตามกันมา สามสี่ วันที่ผ่านมา
คุณอ้อยกับคุณอ้อย เมื่อกี้ผมมานี่รถติดมาก

ที่ทางคุณนัทพงศ์ได้มีการบอกเอาไว้นะครับ
ว่าได้มีการโรยตัวลงไปตรงจุดที่ทางท่านผอบตร.
ท่อตัว L ขึ้นไปเป็นตัว L นะฮะหักศอกแล้วก็ลงมาได้
ความกว้างคือคนเดียวเข้าไปได้เหรอคะ

ตอนนี้หย่อนไปแล้วก็กำลังจะไปสำรวจนะฮะว่า

แต่จริงแล้วประเด็นเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกันนะ

แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยมันจะมีอยู่ประเด็นนึง

แล้วก็เลยไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะจริงแล้วไปทางฝั่งขวาบ้างไหมอะไรอย่างนี้ป่ะค
คือตอนถ้าเดินเข้าไป
ถ้ำเข้าไปเสร็จปุ๊บจะเป็นสามแยกถูกไหมฮะ
ชื่อกันว่าคาดการณ์กันว่าเด็กน่าจะเลี้ยวซ้าย
ถูกไหมครับพอเลี้ยวขวาปุ๊บเนี่ยจะเป็นทางตันแล้วก็จะมีผาเป็น

แล้วก็จะเป็นน้ำที่มาจากทางผาหมี

แต่ทีนี้เนี่ยก็เลยยังไม่มีใครไปดูตรงนั้น
แต่ทางท่านผอตรเองท่านก็รู้สึกว่าก็ไหน

เหมือนเป็นนี่ก็เป็นฝั่งตำรวจไป
ใช่ก็ถ้าเกิดมีล่ะ เอาตชดลงไป

จะได้ทำวางกันหลายจุด ถูกไหมครับ รู้กันไป

จุดที่สองก็คือตรงหาดพัทยา

เป็นหาดพัทยานะครับ

เลยหาดพัทยาเนี่ยขึ้นไปอีกนะครับ

ที่ทางมิสเตอร์มาตินเอลิสเนี่ย

เขาเคยเข้าไปสำรวจแล้วก็เป็นโถง

ส่วนด้านบนลักษณะเหมือนกับว่าเป็น
ลงมาถึงเหมือนกับมีแสงลงมา ถึงตรง อ่าไม่ใช่ฮะเลย ขึ้นไปอีก อ่าเลยเลย เข้าไปอีกคือถ้าเกิด ตรงหาดพัทยาได้ อะไรกันไหมตรง ปล่องด้านในอีก เลย พัทยา ไปอีก แล้วตอนนี้เขา เขาเจาะเขาจะเจาะ
ที่เลยพัทยาไปใช่ไหมตอนที่เขาเจาะอยู่เนี่ยตอนนี้ ที่มีปล่อง คือตอนเนี้ย เจาะเนี่ย
มันรู้สึกว่าจะมีปล่องที่เจาะแยกไปต่างหากนะแต่ว่าปล่องอีก
ที่เขาเชื่อว่าทางมิสเตอร์มาตินบอกเนี่ยน่าจะเลยขึ้นไปอีก
จุดนั้นลงมาได้ก็เดินย้อนกลับมาเขาบอกว่ามา
สักประมาณโลกิโลครึ่งหรือสองกิโลก็จะถึงตัวหาดพัทยา
กษณะของหาดพัทยาเนี่ยคือเพดานถ้ำสูง
แต่เราเขามีปัญหาอยู่ตรงนี้คุณหนุ่มว่า
พอน้ำมันขึ้นระบายไม่ทันเนี่ย

แต่เขาก็เชื่อกันว่าด้วยตัวถ้ำเองเนี่ย
ที่มีปล่องมีรอยแยกของหิน
แล้วก็เป็นหินปูนที่เวลาที่แบบฝนฝนตกอาจจะมีการชะ
ทำให้มีการลอยแตกนะฮะก็จะมีอากาศที่ รอดผ่านเข้า มา ซึมเข้ามา
สามารถทำให้น้องเนี่ยหายใจได้มีออกซิเจนนะครับ
รวมถึงคาร์บอนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่พื้น
ค่ะ ถูกไหมฮะ อ่าคาร์บอมจะอยู่ที่พื้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่คุณ
ตัวน้องเชื่อว่าน่าจะพยายามเอาตัวเองไปไว้ในที่สูงอยู่

นี่ทางหลักการที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายบอกว่า
พอไปติดอย่างนี้เขาจะเคลื่อนไหวน้อยก็จะใช้ออกซิเจนน้อยด้วย

ครับก็ต้องดูกันต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ

เมื่อกี้นี้เห็นบอกมีครูบา ครูบาบุญชุม
อะไรนะฮะ ชวนดูรายการนี้อยู่ โอ้คุณชวนดูรายการอยู่ค่ะ บอกว่ากำลังติดตามรายการ

เครื่องบวงสวงอะไรต่างก็เหมือนเหมือนครูบากำลังจะเตรียมตัวออกมาแต่เหมือนตอนนี้เหมือนลูกศิษ

ครูบาบุญชุมหน่อยท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจทำไมเราถึงต้องพูดถึงท่าน ท่านเป็นเก เป็นเกจิ ท่านเป็นใคร มาจาก เหมือนคล้ายๆ กับว่าตอนนี้ทางสื่อ ทางโซเชียลเนี่ยพยายามจะหาทุกอย่างที่แบบช่วยกันได้ซึ่งทางครูบาเนี่ยก็ค่อนข้าง ช่วยทุกวิถีทาง
เป็นเกจิชื่อดังทางล้านนาทางทางรัฐฉานทางพม่าเนี่ยซึ่งทุกคนบอกว่าอย่างน้อยถ้าเกิดท่านมาก็ได้เป็นขวัญกำลังใจให้แก่
คนทำงาน ท่านก็มาให้ค่ะ ซึ่งก็มีเรื่องของอะเกี่ยวกับทางไสยศาสตร์ทางอะไรต่างๆ ที่เกี่ยว ท่านก็มาให้
ข้องกันขึ้นมาคือมีผู้หญิงคนนึงเล่าเกิดขึ้น
มีความฝันแล้วบอกว่าทาง
ตัวของเจ้านาง
เจ้านางที่อยู่ที่ถ้ำเนี่ยอยากจะเจอตัวท่าน
เพื่อว่าให้ปลดปล่อยความเป็นแบบเรื่องกรรมเวรที่เฝ้ารอมาสามร้อยปีอะไรอย่างนี้

ท่านก็พยายามบอกว่าท่านไปไม่ได้หรอก
เพราะว่าจะมีคนอื่นที่เขาไม่ให้เข้า

เหมือนกับคนที่มาผ่านร่างบอกให้มา
ท่านบอกมาไม่ได้ท่านบอกให้มาให้มา
คือตอนนี้อย่างน้อยประชาชนบอกว่าอ่า
ถ้าเกิดไม่นับถึงเรื่องพวกนี้ก็คือมาเถอะ

และเห็นหลายคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามาตอนนั้น
ที่เรื่องครูบาบุญชุ่ม
ซึ่งเรียกว่าวันนี้คนก็รอตั้งแต่ตอนเช้า
คือตอนนี้ก็ถึงแล้วพร้อมเหมือนจะมีโรงทานมาตั้งด้วย
รอดูเหตุการณ์ต่อไปเนอะว่าจะเป็นยังไงเนอะ

ได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็มองว่าน่าจะมีข่าวดีในเร็ววัน

เคนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสิบสามท่านนะฮะ
ผู้ว่าเชียงรายก็ให้สัมภาษณ์อัปเดตนะคะลองไปฟังดูว่าท่านว่ายังไงบ้างค่ะ
อัปเดตข้อมูลล่าสุดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะแนวทางการช่วยเหลือจะเป็นยังไง

ล่าสุดนะฮะ วันนี้มีสัญญาณบวกเกือบหมดนะครับ
เมื่อคืนเจาะหลุมบาดาล ตอนแรกคิดว่าล้มเหลวนะครับเจาะไปถึงตีสองกว่า
ได้แต่พวงโกงๆแล้วไม่ได้อะไรเลยกวงๆไม่ได้เป็นแก๊สเออแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำ
แต่เมื่อเช้าได้เป็นน้ำแล้วครับ ส่วนน้ำจะออกมา แค่ไหนหรือจะสูบได้แค่ไหนนั่นนั่นเรื่องหนึ่ง อื ม
เมื่อเช้านี้สูบน้ำเราสูบทันกับน้ำเข้าถ้ำแล้ว
แล้วเราก็พยายามจะกู้ เครื่องสูบน้ำอีกสิบเก้าเครื่องที่จมน้ำอยู่กลับมาสู้
แล้ววันนี้เราสั่งเครื่องสูบน้ำเข้ามาอีกสี่สิบเครื่อง เอ่อเครื่องสูบน้ำหกเครื่องที่เราสู้กันได้อยู่ตอนนี้ ค่ะ
เพราะถ้าเรา run ได้สักยี่สิบสามสิบเครื่อง เรากำไรอีกสี่ห้าเท่า ตอนนี้เราเอ่อน่าจะสู้ได้
ก็ขออย่างเดียวว่าฝนอย่าเติมนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง
เมื่อกี้ผมก็เพิ่งแถลงไปมีข่าวดีล่าสุดเลยระยะสั้นๆไม่ถึงชั่วโมงนี้เลย
ชุดปฏิบัติการร่วมระหว่างกองกำลังในสวนกับทุกภาคส่วนของพื้นที่ของเรา
ที่เป็นชุดปฏิบัติการร่วมร่วมประกอบด้วยชุดทหารตำรวจ ป่าไม้อุทยานนะครับแล้วก็จิตอาสา
และกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ในพื้นที่ เราเปิดปล่องหนึ่งได้นะครับ
แล้วเราก็โรยตัวลงไปในบ่อ แล้วก็เหยียบพื้นได้
ในระยะสูงสี่สิบเมตรนะครับแต่แต่เจอแต่โคลนนะฮะ
แต่แต่เราก็หวังว่าถ้าเราทำอะไรได้ต่อไปการขยายผล
ก็ไม่ยังไม่ทราบว่าจะขยายผลได้อย่างไร
แต่เราคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดี นะครับวันวันนี้ ผมดีใจครับ ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะอย่างนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีในหลายเรื่องอะเนาะ
คือหลายฝ่ายก็บอกนะฮะถ้าเกิดว่าจะต้องฟังว่า
เหตุการณ์คืบหน้าเป็นยังไงต้องฟังจากผู้ว่าเท่านั้นนะฮะ
เพราะว่าหลังมันจะมีประเด็นที่เรียกว่า

คือเขาเพิ่งมาลงพื้นที่แล้วเขาก็ไม่มีแรงเขาก็เลยล้มไปเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนเมื่อวานก็จะมีประเด็นเรื่องของเด็ก
เขาเห็นเด็กยืนอยู่ที่ผาหมี
ถือเสื้อสีแดงหรือสีแดงหรือถือเสื้อโบกให้ช่วยอยู่อะไรอย่างนี้
ก็ว่าฮอเห็นแล้วก็ทหารทางเท้าเห็นก็เลยมีการจุดพลุ
ว่ายังไงเสร็จคนก็พยายามจะพูดกันว่าใช่ไหมช่วยเช็คข่าวหน่อย
สุดท้ายตอนนี้เขาก็มีการบอกมาแล้วว่าไม่มีเป็นข่าวเป็นข่าวลือ
ว่าจุดอะไรก็ไม่จริงก็บวกกันใหญ่
อะไรอย่างนี้ก็คงจะบวชอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
บางเรื่องก็บางคนก็สร้างขึ้นมาให้

ใช่ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ยังทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วเนาะตอนนี้

มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ

ภูมิศาสตร์รอบรู้ทั่วไทยนั่นแหละค่ะ

คุณหนุ่มคะพี่หนุ่มเล่าตัวเงินตัวทอง
เล่าถึงเรื่องตัวเงินตัวทองกำลังคุยเรื่องตัวเงินตัวทองกันพอดีเลยเมื่อกี้ เออ ครับผม ไปไป

แจ้งกู้ภัยจับตัวเงินตัวทองไปทำไมที่นี่

ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับที่
ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

บางทีเขาก็ไป คืออย่างนี้ได้มีการรับแจ้งนะฮะจากนายสมปองบุญยินดีอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
อยู่ที่จังหวัดชนบุรีนี่แหละว่ามีตัวเงินตัวทองเนี่ย

หมายเลขทะเบียนนะฮะขอไข่สองศูนย์ห้าสามชนบุรีนะ
เป็นป้ายแดงนะที่ตนเองนั้นนำมาจอดเอาไว้นะตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้
หลังจากที่ไปส่งภรรยาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
แล้วก็มารอรับนะฮะจึงแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่มีความเชี่ยวชาญในการจับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย

พบที่เกิดเหตุนะฮะไปเจอนี่แหละครับ

ยาวสองเมตรกว่านะ
น้ำหนักเนี่ยสิบกิโล

นอนอยู่ใต้ท้องรถกระบะตามที่รับแจ้ง
คือเรียกว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยนะ

มันไม่ใช่ที่เนาะ

กันสักนิดนึงอย่างเงี้เหรอ สงสัยก็เนี่ยคนถ่ายรูปกันหมดเลยเห็นไหม
ออกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยสองศูนย์ห้าสามเนี่ย
แต่ได้ภาพแล้วไงเนี่ยมันก็ พี่หนุ่ม ใช่ เออคนก็รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ไง ถูกไหมคะ ได้ภาพได้ภาพ ใช่ไหม อ้าวโอเคก็ว่ากันไป ใช่ไหม เออ ผิดที่ผิดทางแล้วเราเนี่ย ต้นไม้ ต้นไม้ระดับชาติมักจะไปพบเจอเมื่อเมื่อครึ่ง

ไม้พันนี้คือไม้ตะเคียน เขาจะมาทุกครึ่งเดือน คราวนี้เขาไปที่นู่น ไม่รู้ เราไปต่างจังหวัดบ่อย ไม่เคยเจอเลยเจอแต่ที่เป็นเออ เราเคยเจอแต่ที่เป็นไม้เออ มา เออ มันเยอะมากเยอะ มากกว่าไม้สักอีกนะเนี่ย คนโอบพี่ อยู่ใน ป่า
ที่เป็นเรือโอ้โหอันนี้ใหญ่ ที่ดอกคำใต้อำเภออำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานู่นเลยท่านผู้ชมค่ะ อันนี้อยู่ในป่า
อายุมากกว่าร้อยปีแน่นอนนะคะลำต้นเขาบอกเจ็ดคนโอบเจ็ดใช่ไหม

กลุ่มชาวบ้านเนี่ยเขาในชุมชนเนี่ยเขาร่วมกันอนุรักษ์นะคะ
เห็นไหมเขาเอามาผูกมีผ้ามีคอสตูมด้วยนะ

เขาว่าน่าจะมีลุกคเทวาสิงอยู่
หรือเรียกว่านางไม้หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง

มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมกระจายไปทั่วนะคะในป่านี้

ป่านี้ก็เป็นแหล่งน้ำน้ำไหลตลอดปี
ทำให้ชาวบ้านทั้งตะมนต์ได้ประโยชน์จากป่าชุมชน

พี่พูดให้ชัด

รถป้ายแดงนั่นเมื่อกี้

นอนใต้ท้องรถไป นอกจากนี้นะฮะชุมชนก็มีต้นตะเคียนทองอายุกว่าร้อยปีอาจจะหลายร้อยปีเนี่ยนะคะ

แต่อันนี้ก็คือใหญ่สุดท่านผู้ชมก็ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ

พี่อยู่พยาวของหนูก็อยู่พยาวไม่ได้ต่างจากพี่

อันนี้อยู่อำเภอเมือง นะ กล้วยน้ำว้า ครับผม กล้วยมาทุกครึ่งเดือนเหมือนกันค่ะอันนี้ อะไรอะ กล้วยนี่ก็มาเหมือนกัน ครึ่งเดือน อะไรพวกนี้
อันนี้พบว่าขึ้น ยืนต้นบริเวณติดกับกำแพงด้านหลังวัดค่ะ
เป็นกล้วยพันน้ำว้านี่แหละลำต้นสูงประมาณสามเมตรอายุหกเดือน
มีเครือกล้วยเนี่ยแทงออกจากลำต้นสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตรปกติ
เครือกล้วย เขาไม่มาออกอย่างนี้ไงพี่เอามี ควันนี่เป็น มีควันมีควันจุดธูปจุดธูป มี ควัน กล้วย มีควันออกมาเอาเขาเรียกว่าจนดูว่าเป็นต้นกล้วยที่แปลกนั่นเองนะคะ
แล้วก็ออกเครือมาจากกลางลำต้นแทนการออกเครือจากปลายลำต้นอันนี้ก็ออกบ่อยจริงจริงนะ
เห็นว่าต้นกล้วยปลีกล้วยแทงออกมากลางลำต้น
บริเวณใกล้คนต้นเนี่ยโดยที่ตนไม่เคยมาเจาะลำต้น
บังคับให้กล้วยออกลูกแต่อย่างใดแต่ว่ากล้วยเนี่ยเนี่ยนะคะ
ได้แทงปลีออกทางเครือกลางลำต้น ออกมาเองไงไม่ได้ทำอะไรแบบ
ก็เลยเห็นว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่มันแปลกมาก
ว่าต้นกล้วยนั้นมีเจ้าแม่ตานีสิงสถิตอยู่
จึงพากันขอโชคลาภพร้อมกับมีการเอาแป้งอันนี้เอาแป้งลูก
แล้วก็นับหวีกล้วยด้วยก็พบว่าได้เลขมา
ที่เขานับได้นะคะก็สาม สอง สาม สาม สอง เก้าแล้วก็สาม สอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ละคนก็อาจจะมีการมองเลขที่แตกต่างกันไปในการนับกล้วยนั้น
ครับผมนะฮะก็ยังไม่เด็ดนะ

คุณกลับไปที่ศรีราชาอีกแล้วเหรอ พี่เรียกผมว่าตัวเฮีย
ไปเลยก็แล้วกัน ไม่เรียก
พี่เรียกผมว่าตัวเฮีย เรียกเฮียอาเฮียอะไร บ้าเธออ่อนกว่าฉันฉันเรียกเธอว่าเฮียได้ไง
หนูเรียกได้หนูเรียกได้พี่หนูเรียกได้พี่เป็นเฮียหนูได้ อะโอเค เรื่องนี้นะฮะผู้ชายคนหนึ่งเข้าไป
เจอต้นไม้คล้ายพญานาค เขาบอกว่า ให้โชคมาแล้วในนี้เขาเขียนมาให้หวย อ๋อ มาเยอะ อันนี้ไม่คล้ายอะอันนี้ใช่เลย ใน
ข่าวเนี่ยเขาเขียนว่าให้หวยนะแต่
ผมรู้สึกผมพูดคำว่าหวยไม่ได้ ผมต้องพูดถึงว่าให้โชค ให้โชคมันเนี่ยหกงวดแล้ว ผมต้องทำเพื่อสังคม คุณพูดไปสี่อันละ คนมีจรรยาบรรณ

เราต้องมีนะฮะนี่นะฮะหนุ่มเจอของดีนะครับก็อยากจะบอกต่อหลังไปพบต้นไม้คล้ายพญานาค เขาว่า กันว่านะ ให้เลขเนี่ยนะ นี่ขึ้นมาข้างๆบ่อ เลย

งวดแล้ว เฟซบุ๊กนะครับของบอยคนบนทางเขาได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นจากท้องพ่อท้องแม่นี่แหละ ถามจริง
มาเอาของที่รามอินทรา รปภที่ทำงานนะเขาบอกว่ามีพญานาค ก็เลยเดินไปดูสักนิดนึง เออนั่น เอ
พอไปดูนี่ตกใจนะเหมือนมาก ที่สำคัญเขาบอกว่า ให้โชคมาแล้วหกงวด ใช่
ลอตเตอรี่นะ เลขมงคลที่เกี่ยวข้องกับพญานาค ผมไม่อยากจะพูดเลย คือ

แล้วเกี่ยวยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อย

นั่นสิสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เหมือนอันนี้ แต่เหมือนจริงๆนะอันนี้

อันนี้เป็นความแปลกเราดูเรื่องความแปลกว่างอกออกมาแล้ว คือนี่เหมือนนี่ต้นตระกูลหมากนะ
ทำไมพญานาคเสียนท่านถึงเป็นสีขาวอย่างนั้น

แสงมันตกกระทบแสงมันตกกระทบ

สาม สาม สี่เรื่องนะท่านผู้ชมค่ะมีต้นตะเคียนมีตัวฮี
กล้วยอันนี้ต้องมี กล้วยแล้วก็นาค

อะไรฮะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้

ใครจะโชคดีกันก็รอดู ใครซื้อซื้อผมไม่ซื้อผมเป็นคนดี

ผมไปทำไมคะเดี๋ยวเล่ามาสิ
ผมไปอังกฤษผมเพิ่งจะตกเครื่องแล้วว่า

ว่าจะไปอังกฤษอยู่

อืมรอดูสิก็กรณีวัน

เอามาหิวมากวันนี้

นะคะมาข่าวคุณจ๋าค่ะ

กับคุณตุ๊ธนานันแล้วก็
เมียหลวงของเขาอะนะคะคุณปอวรพันธ์ก็ยังมีข่าวลือเฉา
เฉาออกมานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแล้วนะของทั้งสามสองสามคนมาเรื่อยเนี่ยแหละ
น่าจะเป็นหนังภาคต่อหลายภาคกันเลยทีเดียวค่ะ
หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าเมื่อไหร่คุณจ๋าจะออกมาพูดสักทีนะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาคุณจ๋าณฐาวีรนุชก็ได้ออกงานค่ะ
นักข่าวก็เลยไปสอบถามถึงประเด็นเรื่องส่วนตัวที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้

โดยคุณจ๋าก็บอกว่าจริงเนี่ยจ๋าพร้อมจะพูดอยู่แล้ว
เพราะว่าสิ่งที่อยากพูดอยากตอบมีแต่เรื่องจริง
จ๋าสามารถพูดได้ตามความเป็นจริง
เพียงแต่ในสถานการณ์ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศรวมถึงจ๋าเอง
กำลังเป็นห่วงในเรื่องของน้องทั้งสิบสามคน
ที่ยังไม่สามารถช่วยออกมาจากถ้ำหลวงได้
จ๋าจึงมองว่ามันไม่ได้เป็นเวลาที่เหมาะสม
ที่จะออกมานั่งพูดเรื่องของตัวเอง
แต่เรื่องของจ๋าสามารถตอบได้แน่นอนค่ะ
ตอนนี้อยากจะให้เอาใจช่วยน้องและทีมค้นหาก่อนดีกว่า
จ๋าเองติดตามข่าวเรื่องการช่วยเหลือน้องมาตลอด
แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
ก็จะอัปเดตสถานการณ์จริงให้ฟังตลอด
มีหลายคนชื่นชมว่าทั้งที่ตัวเองมีปัญหาอยู่
แต่กลับมองเห็นเรื่องของคนอื่นสำคัญกว่าเรื่องของตัวเอง
นักแสดงสาวก็บอกว่าจ๋ามองว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกที่ควร
จริงแล้วคนไทยทุกคนก็ห่วงน้องทั้งสิบสามคน
รวมถึงห่วงทุกคนที่ไปปฏิบัติหน้าที่ณตรงนั้นกันหมดเลย
ปัญหาของจ๋ามันก็มีแหละถ้าเกิดมองว่ามันใหญ่
หากเทียบกันแล้วสถานการณ์ที่ถ้ำหลวงนั้นใหญ่กว่าเยอะ
การจะมาพูดอะไรในเรื่องส่วนตัวมันรอได้
แต่เรื่องที่มันซีเรียสและมันเป็นเรื่องของชีวิต
เกี่ยวพันกับคนอีกไม่รู้ต้องเท่าไหร่

พี่เฮิดทำไมกินขนมมากเกินไปถอนหายใจเหนื่อยเหรอ
คือพูดอะไร

คือมันคนละเรื่อง

แต่วันนี้แต่วันนี้ไม่อธิบายข่าวตัว ใจเย็น

สำหรับข่าวของจ๋าที่เกิดขึ้น
จ๋าได้รับกำลังใจเยอะ
รู้สึกขอบคุณทุกคนมากจริง
อีกไม่นานจ๋าจะออกมาบอก

มันจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ

ตอนนี้เพราะอยากจะให้ทุกคนก็ไปติดตาม

น้องไงก็เลยข่าวคุณจ๋าเอง

เอาตอนนี้อย่าเพิ่งมาโฟกัสเรื่องของจ๋า

เซ็งทำเพชรหายกลางกองถ่าย
นั่นไงเรื่องใหญ่เรื่องโตนะไม่ได้นะคนนี้
เอาค่ะคุณหนิงทำเพชรหายค่ะ
หนุ่มข่าวคุณนะคะ

กินขนมตลอดเวลาแล้วก็กินยาแก้ปวด

ไม่ พี่หนิงเขาซีเรียสสิใส่ ในกองถ่ายอะเหรอ

พี่เพชรซื้อมาแล้วมันก็แพง

คือตอนนี้หนิงวณิตาเขาสะเทือนใจอยู่ไม่น้อย

ไม่ใช่ไม่ใช่ประจำวันเกิดสิ
ใส่ประจำเป็นประจำเนี่ยมันเกิดหายไป

เกิดหายไปเออเอออ่านนี้กันนี้ฮาดิอ่านนี้ฮาดิชอบ

นะก็ไปแจ้งความแล้วก็ประกาศตามหา

ล่าสุดหนิงปณิตานะเปิดใจบอกว่าเพชรที่หายไปเนี่ยนะครับ

กระเป๋านะฮะซึ่งเป็นกระเป๋าสำหรับทำงาน

เขาจะหยิบมาใช้นะแต่ว่าหาไม่เจอ

เป็นเรื่องเดียวที่อยากรู้ ว่ากี่กรัต

ได้ได้พี่หนิงหาได้อยู่แล้วรุ่นพี่หนิงเนี่ยนะคะ
เวลาหมดเนอะก็ขอให้หนิงโชคดีแล้วกัน
ขอให้ตามหาเจอกันแล้วกันนะ

ใช่เราจะได้รู้สึกว่าเรานั่งอยู่ด้วยกันจริง ติดตามข่าวจากไทยรัฐทีวีต่อไป อะนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีก็จะมีการนำเสนอไปตลอดนะครับ
จนกว่าจะเจอน้องนะครับ
วันนี้ ครับผมครับ สวัสดีครับ พบกัน สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป